ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูข่าวดังของวันนี้เลยนะคะ
เป็นกรณีการจับกลุ่มยาเสพติด
ตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งเข้าไปจับกลุ่มผู้ต้องหา
ของกลางยาเสพติดยาไอซ์หกกรัมที่ปากซอยสุขสวรรค์สิบเจ็ด
ตำรวจก็ขยายผลจากคนนี้ว่าซื้อยามาจากไหน
คนนี้บอกว่าซื้อยามาจากนายปุญญวัฒน์
ตำรวจก็ขยายผลไปจับนายปุญญวัฒน์
ไปจับที่บ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านชัยพฤกษ์สุขาพิบาล๕
นายปุญญบัตรอยู่ในบ้านหลังนี้
บ้านหลังนี้เป็นของคุณเอมมี่ที่เป็นดาราชื่อดัง

ก็เลยเจอทั้งคู่อยู่ด้วยกันนะคะ
ของกลางที่ไปจับที่บ้านเนี่ยมียาไอซ์เจ็ดสิบกรัม
ยาอีสิบหกเม็ดมีเครื่องชั่งด้วยนะคะ
ที่บ้านเลขที่ร้อยทับแปดสิบสี่หมู่บ้านชัยพฤกษ์สุขาพิบาลห้า

คุณเอมมี่เนี่ยยอมรับว่าเสพจริง
เพื่อนนอกวงการเป็นคนชวนซื้อมาให้เสพ
ที่เธอเสพเพราะเธอเครียดกลุ้มใจเรื่องงาน
เธอบอกว่าเธอไม่ได้ตั้งใจขอโทษที่ทำผิด
แต่เธอยืนยันว่าเธอไม่ได้ขายนะ
ปฏิเสธนะคะว่าไม่ได้ขายยาเสพติดไม่ได้จำหน่ายแน่นอน
นายปุญญวัฒน์แฟนนุ่มให้การว่าซื้อยาไอซ์มาจากเพื่อน
ราคาขีดละสี่หมื่นบาทแล้วก็มาแบ่งขาย
ขายต่อในราคากรัมละแปดร้อยบาท
คือขายเท่านึงเลยนะคะราคาจากที่ซื้อมา

ขายมาปีนึงแล้วนายปุญญวัตรบอกแบบนี้
ตำรวจบอกว่าผู้จาวนไปวนมาค่ะ

นายปุญญวัฒน์ก็ต้องเข้าไปปลอบ
แล้วก็นำตัวออกมาจากกองบังคับการ
ตำรวจสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ
เอมี่เพื่อนที่สอนเนี่ยเป็นดาราป่ะ หรือใครสอนแฟนสอนเหรอฮะ
แล้วปกติเราไปซื้อยาจากไหนไอ้นี่ แล้วใครเป็นคนซื้อมาให้ เพื่อนเพื่อนชื่ออะไร ไม่เคยซื้อเองค่ะ เพื่อน นะอันนี้ เสพค่ะ แค่เสพอย่างเดียว อ๋อเสพเหรอ แค่เสพครับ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

พลตำรวจรีสุรเชษฐ์หักพานผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ
ก็บอกว่าตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งเขาขยายผลนะคะ

เข้าไปจับกลุ่มผู้ต้องหารายหนึ่งของกลางเป็นยาไอซ์หกกรัมปากซอยสุขคนสวัสดิ์สิบเจ็ดแถวแถวลาดพร้าวนะคะ
แล้วก็ผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยบอกว่าไปซื้อไอซ์มาจากนายปุญญวัฒน์
ตำรวจก็เลยขยายผลไปจับกลุ่มนายปุญญวัฒน์
แล้วนายปุญญวัฒน์ก็อยู่ที่บ้านนางสาวเอมมี่อยู่ด้วยกันกับเอมมี่ก็จับทั้งสองคนเลยนะคะ
ยืนยันว่าตำรวจบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหน
ดารานักแสดงนักกีฬาถ้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดถ้าทำผิดกฎหมาย
ก็ต้องดำเนินการดำเนินคดีตามขั้นตอนไม่ได้มีการกันแกล้งกัน
ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครอง
เพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายร่วมกันจำหน่ายเสพยาเสพติดโดยผิดกฎหมาย
และควบคุมตัวไปนะคะเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
คือโทษก็แต่ละข้อหาก็แตกต่างกันไปถ้าเพื่อเสพอย่างเดียวก็จะเบาหน่อย
ถ้ามีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายก็หนักขึ้น ถ้ามีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย ใช่ครับ
และจำหน่ายก็หนักขึ้นไปอีกอันนี้เป็นกรณีล่อซื้อก็จะบวกคำว่าและจำหน่ายไปนะคะ
หลังจากแถลงข่าวเรียบร้อยเนี่ยตำรวจชุดสืบสวนก็นำตัว
นางสาวเอมมี่และนายปุญญวัฒน์ไปสืบสวนเพื่อขยายผลต่อ
แล้วก็วางแผนล่อซื้อตามคำให้การของทั้งสองคนนี้นะคะ
สุดท้ายเนี่ยจับได้เพิ่มนะคุณผู้ชม
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งร่วมในเครือข่ายนี่แหละ

ตอนนี้อยู่ระหว่างนำตัวมาทำบันทึกการจับกลุ่มค่ะ
กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษที่วิภาวดีรังสิต
จากนั้นตำรวจก็นำตัวผู้ต้องหาทั้งหมด

สถานีตำรวจนครบานสายไหมช่วงค่ำวันนี้นะคะ
คือมีรายงานว่าเอมมี่อมาเรียเนี่ยตอนที่ถูกจับ
ตำรวจยึดของกลางเป็นไอซ์เจ็ดสิบกรัม อีสิบหกเม็ด
ซึ่งเป็นปริมาณที่เกินขนาดที่กฎหมายกำหนดไว้ว่า

ถึงแม้ว่าคุณเอมมี่จะพยายามบอกว่าไม่ได้ขาย
ไม่ได้จำหน่ายยาเสพติดเสพอย่างเดียวแต่ปริมาณเนี่ย
มันเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดว่ามีไว้เพื่อเสพ
เพราะว่าถ้าเป็นผู้เสพเนี่ยก็จะเข้าสู่กระบวนการบำบัด
ใช่ค่ะแต่ถ้าจำนวนมันมากเนี่ย
ถ้าเป็นยาเสพติดประเภทหนึ่งแล้วเกินยี่สิบกรัมขึ้นไปเนี่ย
อันนี้ถือว่าเข้าข่ายการครอบครองเพื่อจำหน่ายแล้ว
ใช่ค่ะก็จะเข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติมาตรการ
ในการปรับรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
เลขาปปศก็จะสามารถออกคำสั่งอายัดทรัพย์สินได้ด้วยนะคะ
คือจะต้องอายัดทรัพย์สินมาตรวจสอบว่าทรัพย์สินที่ได้มา
มันเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดหรือเปล่า
เอมมี่อมาเรียเจคอปดังนะคะคุณผู้ชมเนี่ย

ตอนนี้เธออายุยี่สิบแปดปีนะคะ
ดังจากเรื่องนี้ล่ะธิดาวานอนค่ะมีสามภาคเลยนะคะ
ผลงานล่าสุดคือซีรีส์บริษัทรักอุตลุดทางช่องสาม

ผู้สื่อข่าวก็เลยถามไปที่ต้นสังกัดว่า
สัญญาที่เหลืออีกหนึ่งปีต้นสังกัดจะว่ายังไง
เดี๋ยวทางต้นสังกัดจะชี้แจงด้วยตัวเองพรุ่งนี้นะคะ
เดี๋ยวพี่หน่องบอกว่าจะแถลงเองพรุ่งนี้
ตอนที่เล่นละครเรื่องแรกที่ดังมากเนี่ยโอ้โหพูดวลีฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมือง

ก็มีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าการขยายผลเนี่ยนะคุณเขียนมาสอน
เพราะว่าอย่างผู้ชายแฟนของเอมมี่ก็บอกว่าซื้อมาเพื่อจำหน่าย

เอมี่เองเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวว่าผัวพันกับยาเสพติดหรือเปล่า
เองก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาไม่เกี่ยวข้องเขาไม่เคยยุ่งเกี่ยวเลย
แต่ว่ามันจะมีใครที่เอามาขายให้เขาแล้วเขาไปขายต่อให้ใคร
สังคมของพักพวกของเขาเพื่อนฝูงของเขาเนี่ย
ในวงการหรือนอกวงการมีใครเกี่ยวพันกับยาเสพติดบ้าง
เพราะเมื่อสักครู่นี้ที่เราปล่อยเสียงให้คุณผู้ชมได้ฟังก็ได้ยินแหละ
เอายามาจากไหนใครซื้อให้เป็นดาราหรือเปล่า
ได้ยินประโยคนี้เลยพยายามจะถามว่าเป็นใคร